ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าเวทีหมอลำซิ่งในงานบุญเข้าจี่ที่
จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะก็เหมือนกับทุกครั้งนะฮะวัยรุ่นนะครับสามสิบกว่าคนทะเลาะ

โอ้โหดูสิฮะ ชี้ลูกศรไม่ถูกเลยค่ะพี่อุ๋ย ว่ายังไงกันเนี่ย
ถ้ามีเวลามากกว่านี้เราจะชี้ลูกศรให้ละเอียดยิบกว่านี้อีกมันเยอะเหลือเกิน
มันชุนละมุนแบบ ผู้ก่อเหตุนี่มันเยอะเลยไม่รู้จะจิ้มยังไงจิ้มตรงไหนก็เจอลูกศรเนี่ย
แต่มีอยู่คนนึงนี่โอ้โหไปล้มมาสะดุดล้ม เรียบร้อยเลยดูสิฮะ โอ้ยเลยโดนลุมเลย
ดูฮะคนอื่นก็ต้องวิ่งหนีกันกระเจิงเลยนะครับห้าทุ่มนะฮะ
คืนห้ากุมภาพันธ์คือคืนที่ผ่านมา งานบุญข้าวจี่ของดีโพชัยนะครับ
จัดขึ้นที่หน้าที่ว่าการอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีเวทีหมอลำซิ่งนะฮะทุกผู้ชมครับ
มีการแสดงคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งนะฮะชาวบ้านมาเยอะฮะวัยรุ่นคมหนุ่มสาวชาวบ้านทั่วไป
ดูการแสดงอยู่หน้าเวทีอยู่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยรวมกันประมาณสามสิบคนนะครับ
ยกพวกตะลุมบอลกันไล่ชกต่อยกันเตะกันตีกันเครื่องปลาสิ่งของเก้าองเก้าอี้
นี่ฮะแล้วก็มีระเบิดด้วยนะฮะ คนก็แตกตื่นวิ่งหลบหนีกัน ก่อนที่ตำรวจจะมาระงับเหตุ
นี่แล้วนี่ฮะต้องเอาเก้าอี้เนี่ยมาวางกั้นเอาไว้ก่อน ซึ่งมันจะช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้
แต่กั้นพื้นที่เอาไว้ก่อน มีระเบิดลูกหนึ่งที่เครื่องกันไปเครื่องกันมาเนี่ยมันตกอยู่แล้วมันยังไม่ระเบิด
นี่ดูสิ พี่อุ๋ยแล้วเอาเก้าอี้พลาสติกไปครอบเอาไว้
ก็ไม่ให้คนเข้ามาใกล้ใกล้ยังหายางรถยนต์ไม่ทัน อ่า ค่ะ
โอ้โหโชคดียังไม่ระเบิดนะฮะโอ้โหสุดท้ายเนี่ยระเบิดไม่ทำงานนะฮะ
พวกที่แบบทำขึ้นมาใช้เองอะ นี่เหตุการณ์นี้นะฮะมีคนเจ็บไปหนึ่งคนนะครับ
ชื่อว่าราวุฒินะครับอายุยี่สิบสี่ปีคือเรียกว่าสลบนะฮะ
นอนสลบอยู่เลยครับก็คนที่ถูกไล่นะฮะ
ไล่เตะไล่ต่อยกระทืบนั่นแหละนะครับ ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุกันเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นบ้านนาลาวบ้านอังคะบ้านอักคะนะครับ
ที่มาก่อเหตุไล่รุมทำร้ายกลุ่มบ้านโพชัยนี่แบบนี้นะฮะ
กลุ่มคนเจ็บคือกลุ่มบ้านโพชัยนะครับเป็นคู่อริที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วก็มาเจอกันในงานบุญเข้าจี่ที่มีเวทีหมอลำซิ่งเมื่อคืนนี้
กลุ่มบ้านนาลาวบ้านอักคะเนี่ยเครื่องระเบิดปิงปองใส่หน้าเวทีด้วย
แต่โชคดีระเบิดไม่ทำงานนี่นะฮะหลังจากนั้นก็นั่นแหละครับ
ใครที่ต้องการจะมาดูงานบุญอันนี้เขามาล้อมไว้ก่อนแล้ว
มาดูหมอลำซิ่งก็ ยุติการแสดงฮะ งานจบไปโดยปริยาย
จากไส คือแล้ว แล่นออกไปแล้ว ถ้าหุ่นนี่เพราะว่าเวทีเวทีตั้งอยู่นี่ครับ คือมันตีปุ๊บมันดึกเลยไหมก็อยากให้คุยกันก็บ่ให้บ่อยากให้รุนแรงนะครับบ่อยากรุนแรงก็ต่างคนต่างมีภาระมีผู้อยู่ข้างหลังผู้พ่อมีเมียมีลูกมีเต้าลูกหลานเนี่ยก็ ประชาชนที่มาเที่ยวงานนี่ก็อันตรายครับก็เพื่อถือลูกหลงหรือหยังมามันก็ยาก
งานก็เสียหายหมดเลยนะทางสพโพชัยบอกว่าตอนนี้ได้เก็บหลักฐานต่าง
แล้วก็มีหลักฐานจากคลิปต่างที่มีคนถ่ายเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวจะติดตามตัวกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดีนะฮะ
ส่วนเหตุทะเลาะวิวาสเนี่ยทางฝั่งของคนเจ็บเขายังไม่ได้มาแจ้งความ

งานกร่อยเลยอะมาตีกันแบบนี้
ค่าจัดงานเรียกเก็บจากไอ้พวกนี้นี่แหละ นะคะ